นิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบุรพาก็ได้ชี้
ถึงกรณีที่วิศวกรที่ไปยิงนักเรียน

หลังจากที่ปรากฏคลิปก่อนเกิดเหตุ
ที่มีกลุ่มนักเรียนได้เข้าไปล้อมรถ
ว่าสามารถนำไปอ้างได้นะครับว่าเป็นการป้องกันตัว

ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตยังไม่ขอพูดอะไรนะครับ

คู่กรณีเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ระบุว่าขอตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

เผยแพร่ในโลกออนไลน์และถูกแชร์จำนวนมาก
โดยระบุว่าเป็นคลิปจากหน้ารถของนายสุเทพโภษสมบูรณ์
อายุ ห้าสิบ ปี อาชีพวิศวกรขณะเกิดเหตุ

กรูกันลงจากรถตู้รุมล้อมรถ
จากนั้นนายสุเทพจึงตัดสินใจใช้ปืนยิงเข้าไปยังกลุ่มวัยรุ่น
และกระสุนไปถูกเด็กนักเรียนวัย สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
โดยเหตุการณ์นี้เกิดจากการจอดรถขวางทาง
บานปลายไปสู่การทะเลาะวิวาสและกระทบกระทั่งกัน
ขณะซื้ออาหารทะเลที่สะพานปลาอ่างศิลา
อำเภอเมืองชนบุรีเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

อาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา

ต้องดูตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง
ซึ่งกระบวนการยุติธรรมจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
การที่ผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในรถ

อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวได้
แต่จะเข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด หรือไม่
ซึ่งก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของศาล
ว่าการกระทำดังกล่าวพอสมควรแก่เหตุหรือไม่
พฤติการในคดีนี้เนี่ย
เป็นกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
หรือคนที่อยู่ในรถของผู้ต้องหาก่อนหรือไม่
ซึ่งถ้าใช่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการ
ประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย
และถ้าเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึง
ผู้ต้องหาก็เลยต้องยิงอาวุธปืนออกไปหนึ่งนัด
คือจำต้องกระทำไปเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตน

นะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าเงื่อนไขลักษณะเนี่ย
ผู้ต้องหาในคดีอาจจะ อ้างว่า
ตนจำต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ได้

อันนี้เดี๋ยวศาลจะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจ

ล่าสุดพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรแสนศุกร์
ได้สอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
ซึ่งยังต้องรอหลักฐานทางวัตถุและอื่น
มาประกอบก่อนส่งสำนวนฟ้องต่อไป
ขณะที่นางมณีพรผึ่งผาย
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีแม่ของผู้เสียชีวิต

ระบุว่ายังไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด

แต่เบื้องต้นมีคนบอกว่าในภาพไม่เห็นลูกชาย
จึงอยากดูด้วยตัวเองชัดก่อนถึงจะให้ข้อมูล
และในวันศุกร์นี้จะทำพิธีชาปนกิจศพลูก
ที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานคร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน